แม้ประธานกกตจะยืนยันว่ายังไม่มีปัจจัยที่จะทำให้วันเลือกตั้งที่กำหนดเอาไว้ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต้องถูกเลื่อนออกไปนะครับ
แต่ว่าในการหารือระหว่างภาคการเมืองกับคอสชในวันนี้
ดูเหมือนว่าบรรดาภาคการเมืองจะยังคงไม่ค่อยมั่นใจมากนัก
แล้วก็มีความสับสนเกิดขึ้นหลายเรื่องด้วยกัน
ติดตามในความเคลื่อนไหวการเมืองวันนี้ครับ
ปมร้อนเรื่องเขตเลือกตั้งเป็นเรื่องที่บรรดาพักการเมืองหยิบยกขึ้นมาหารือ
ในระหว่างการประชุมที่กรกตจัดขึ้น
เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินกิจการแก่พักการเมือง

ในการประกาศเขตเลือกตั้ง
รวมถึงคำสั่งคสชที่ สิบหกทับสองพัน
ที่เปิดทางให้กรกตสามารถกำหนดเส้นแบ่งเขตเลือกตั้งได้อย่างเต็มที่
โดยจะต้องรับฟังเสียงร้องเรียนที่ประชาชนอาจส่งผ่านตัวกลาง
อย่างรัฐบาลและคอสชด้วย
ความล่าช้าดังกล่าวส่งผลต่อการจัดตั้งตัวแทนของพักการเมืองประจำจังหวัด
ซึ่งพักการเมืองที่ต้องการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง
จะต้องตั้งตัวแทนพักการเมืองประจำจังหวัด
โดยจะต้องมีสมาชิกที่มีภูมิลำเนาในเขตเลือกตั้งในจังหวัดนั้นไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง คน
ที่สำคัญที่มันถ้อยคำที่ไม่น่าจะใช้เลย
เขียนต่อไปถึงขนาดหน้าหน้าด้านเลยครับว่าให้ถึงที่สุด
กรกตเตรียมการจะทำอะไรผิดกฎหมายหรือไม่
นอกจากนี้ยังมีประเด็นของเขตเลือกตั้ง
ที่หน้าตาแปลกประหลาดในหลายพื้นที่

ว่าสาเหตุมาจากข้อเสนอของกรรมการกรกตบางคน
ที่ให้ยึดจำนวนประชากรในเขตเลือกตั้งเป็นตัวตั้ง
มากกว่าการแบ่งเขตในรูปแบบเดิม
ถูกวิภาควิจารณ์ว่าเป็นการเอื้อประโยชน์
พักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่งหรือไม่
แต่กระนั้นประธานกรกตยืนยันว่า
กกตยึดตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้ ครอบงำกกตผ่านสองช่องทางนี้ได้ไหม คงไม่ได้
เพราะว่า อย่างที่น้องสื่อพูดนะครับว่า ในคำสั่งสิบหกเองก็เขียนไว้ชัดว่าการพิจารณาทบทวนการแบ่งเขตและการ
พิจารณาคำร้องขอเนี่ยให้ให้เป็นไปตาม หลักเกณฑ์และวิธีการ
กฎหมายกำหนดว่าอันนี้คือ อันนี้มันครอบคลุมในเรื่องการแบ่ง
เขตโดยแท้จะแบ่งตามอำเภอใจไม่ได้ครับ ความไม่ชัดเจนของเขตเลือกตั้งที่นอกเหนือจากสร้างความไม่พอใจให้กับพรรคการเมืองแล้ว
ในส่วนของเจ้าหน้าที่กรกตที่เป็นผู้ปฏิบัติงาน
ก็เกิดความกังวลใจเช่นเดียวกัน
เนื่องจากการเปิดรับสมัครบุคคลมาเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง
และคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง

จะต้องทราบเรื่องเขตเลือกตั้งที่ชัดเจนเสียก่อน
เพื่อให้ผู้ที่ประสงค์จะสมัคร
ทราบข้อมูลและพิจารณาว่าจะลงสมัครของเขตเลือกตั้งใด

สุดท้ายความไม่พร้อมที่เกิดจากบทบัญญัติรัฐธรรมนูญคำสั่งคสช.
ผู้ปฏิบัติหน้าที่และผู้เล่นในสนาม
มีน้ำหนักมากพอที่จะขยับตุ๊กตา
วันจัดเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ออกไปจากเดิม
โดยตุ๊กตาตัวที่สองถูกกำหนดไว้ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนปีหน้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน